รถจอดติดไฟแดงกันอยู่ดีเนี่ยสามคันเรียงเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายชนกันระนาวเลยค่ะ
มีเด็กนักเรียนตกลงมาได้รับบาดเจ็บจากรถกว่า สิบแปด คนเลยทีเดียวคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเหตุมันเกิดบริเวณสามแยกไฟแดงที่สปกนะคะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินกำแพงเพชรเขานะฮะ
ที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองค่ะมีรถยนต์เนี่ยชนกันสามคันคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนอ่างทองพัฒนา มีนักเรียนอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนบนรถค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์แข่งกีฬาคือน้องนักเรียนเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากการแข่งกีฬากลุ่มของโรงเรียนในพื้นที่
เด็กบนรถก็จะเป็นเด็กประถมแล้วก็มัธยมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะ
รถนักเรียนจอดอยู่คันกลางพูดแบบนี้เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นปั๊บ
โอ้โหนักเรียนกระเด็นตกจากรถร้อง
ด้วยความตกใจแล้วก็เจ็บปวดนะคะ

เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบแปด คนค่ะ

แล้วก็อีกเจ็ดคนบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
สอบสวนนายฉัดชัยเพชรสุขอายุสามสิบสามปี
เขาเป็นคนขับรถกระบะสี่ประตูคันแรกสุดนะ
ให้ข้อมูลบอกว่าก็ขับรถมาแล้วก็จอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่ดีค่ะ
หลังจากนั้นมีรถนักเรียนมาจอดต่อท้ายรถของเขา
แล้วก็มีเสียงชนดังโครมนะฮะ
หันไปดูอ้าวรถนักเรียนชนท้ายรถเขานี่นะ
เห็นเด็กนักเรียนกระเด็นออกมาจากกระบะท้ายรถไปนอนกันอยู่เต็มกลางถนนเลยค่ะ
แล้วก็พบว่าไอ้คันสุดท้ายเนี่ยคือรถแวนค่ะ
ชนพุ่งท้ายอัดรถนักเรียนมา
ทำให้รถนักเรียนกระแทกมาชนกับรถของเขา
กลายเป็นอุบัติเหตุสามคันติดต่อกันค่ะ
หลังจากช่วยนักเรียนส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้ว
ตำรวจเชิญคนขับทั้งสามคันไปสอบปากคำ
หาสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
ส่วนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วค่ะ